แต่ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นทุกขลาบหรือเปล่า
คือถูกรางวัลที่หนึ่งถูกกับแฟนจริง
แต่มันมีปัญหากันตอนที่จะแบ่งตังค์กันเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะถูกรางวัลที่หนึ่ง

ตกลงกันซะดิบดีว่าจะแบ่งกันคนละสามล้าน

แต่เอาไปมาเหมือนกับตัวเลขจะไม่ลงตัว

เธอดีใจได้วันเดียวที่ถูกลอตเตอรี่เข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับแฟนเลยนะ
ถ่ายรูปคู่กันเลยนะว่ามาลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
เดี๋ยวเราแบ่งกันนะเธอนะคนละสามล้านครอบครัวละสามล้านแล้วกัน
เอาไหม ไปมาแบ่งกันไม่ลงตัวนะฮะ

คือนางสาวพรธิดาชำนาญเวทอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวอุบลนะคะ
มาพร้อมกับพี่สาวมาพร้อมกับญาติ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพพระประแดง
เพราะว่าถูกแฟนนุ่มคือนายวิจักรวันประสิทธิ์อายุ สามสิบสี่ ปีเนี่ย
เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกพฤศจิกายน
ที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยไม่ยอมแบ่งเงินรางวัลให้
ไปลงบันทึกประจำวันด้วยกัน
แจ้งความแล้วให้ตามจับแฟนนุ่มที่เชิดลอตเตอรี่ไปนะนะ

ว่าเธอกับแฟนทำงานอยู่โรงงานเดียวกัน
ที่แถวปู่เจ้าสมิงพรายที่พระประแดงค่ะ
ก็อยู่กินกันมานานสามปีแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ก็เอาลอตเตอรี่นี้
ไปขึ้นเงินที่ร้านขายสลากที่ตลาดครุใน
แล้วก็มีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเธอถูกรางวัลเลขสามตัว

ก็เลยซื้อลอตเตอรี่งวด สิบหก พฤศจิกาเนี่ยสองใบ

งวดที่แล้วก็มีโชคถูกสามตัว
งวดนี้พอมาซื้อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน

แล้วตัวผู้หญิงบอกว่าเป็นคนหยิบเอง
ทีนี้พอรู้ว่าถูกรางวัลก็ยังกระโดดเฮยังกอดกัน

ใช่แล้วตอนที่ไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะ
เขาเซ็นชื่อด้านหลังสลากเอาไว้ทั้งสองคนนะ

ใช่ถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วก็กลับห้องพัก

เพราะว่าแต่ละฝั่งก็มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล
เขาก็จะไปให้พ่อแม่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แต่ไปมาปรากฏว่าฝ่ายชายมาบอกกับผู้หญิงว่า
ที่ตกลงกันเดี๋ยวฉันจะให้เธอสองล้านละกันนะ

มันก็ไม่แฟร์สิฮะ ไม่แฟร์ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันค่ะ

ก็บอกว่าถ้าเกิดอยากได้ไปฟ้องเอาเอง
แล้วก็เดินออกจากห้องพักหายไปเลย
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าโห
พอแฟนหายไปเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเอาเอาลอตเตอรี่เนี่ย
ไปขึ้นเงินแล้วเอาเงินไปใช้คนเดียวหรือเปล่า

สาวก็เลยพามาแจ้งความล่าสุดมีความคืบหน้าคุณ

ใช่ฝ่ายชายเนี่ยนะเขาเขาบอกเลย
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ผมไม่ได้เชิดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทไปตามที่ผู้หญิงบอกนะ
คือตอนนั้นผมทะเลาะกันกับผู้หญิงจริง
ผมก็ออกจากบ้านไปอารมณ์มันชั่ววูบอะ ครับ
ตอนนี้เราคุยกันแล้วเราจบแล้ว
คำถามสำคัญเป็นนักข่าวจะถามว่าอะไร ว่า
และตกลงแล้วที่คุยกันจะแบ่งกันเท่าไหร่
ล้านจะแบ่งกันคนละครึ่งเหมือนเดิมที่ตกลงกับฝ่ายหญิง
เขาไว้ไหมคนละสามล้านสามล้านเนี่ย
เขาตอบด้วยนะตอบบอกว่าผมยังคุยกันอยู่

แสดงว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบ
คือไอ้ที่เราอยากรู้ว่ามันจะจบกันแบบแฟร์
คนละสามล้านสามล้านหรือเปล่าหรือจะแบ่งกันยังไง

แต่ก็ยังไงก็ตามตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกฝ่ายชายมา
เรียกฝ่ายหญิงมาเอามาตกลงมาไกลเกลี่ย